โดยถังกระดาษสิบห้ากิโลกรัมซึ่งเป็นถังที่เราใช้กันในบ้านในครัวเรือนทั่วไป
ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังแบบนี้นะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนไปถึงสามสิบมิถุนายนนี้
หลังจากที่ขึ้นมาแล้วก็รวมตึงเป็นสามเดือนครับ
กำชับด้วยนะครับว่าให้ทางด้านของกรมธุรกิจพลังงานนั้น
เพราะถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็เป็นอันตรายด้วย
ส่วนเรื่องของค่าไฟเมื่อวานเนี่ยแนวโน้มว่าเหมือนจะปรับลดลง
แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดอาจจะต้องมีการปรับขึ้นค่าไฟครับ
เพราะว่าหลังจากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.
นั้นมีการประชุมเรื่องของต้นทุนด้านพลังงานที่ปรับลดลงนะครับ
ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองอาจจะมีการปรับลดค่าไฟในภาคอุตสาหกรรมลงมาได้
ให้เท่ากับภาคครัวเรือนแต่ว่านะครับค่าไฟภาคครัวเรือนในงวดเดือนพฤษภาคมไปถึงสิงหาคมนี้
อาจจะต้องปรับขึ้น เก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยครับ
ทำให้ประชาชนนั้นต้องควักเงินจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นจาก สี่ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยเป็น สี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
นะฮะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนั้นจ่ายเท่ากันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องรอให้คณะกรรมการพิจารณาแล้วก็ประกาศอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ากระทรวงพลังงานอาจจะมีการตึงเรื่องของค่าไฟเอาไว้เป็นผลงานทิ้งท้ายของรัฐบาลชุดนี้ก็เป็น

ลงหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คงจะดีกับคนไทยพอสมควรนะคะ อืมใช่ครับ